ตอนนี้นะคะกระแสข่าวชื่อของพลเอก

ที่จะเป็นหัวหน้าชุดคุมทีมคอรมอลส่วนหน้า
เพื่อที่จะลงพื้นที่ไปแก้ปัญหา
ความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ไม่ปฏิเสธด้วย
บอกว่าจริงแล้วรายชื่อมีครบแล้วล่ะ
รอเพียงนายกรัฐมนตรีกลับมาลงนาม
พร้อมที่จะลงไปปฏิบัติหน้าที่ได้
ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไป
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงความคืบหน้ารายชื่อรัฐบาลส่วนหน้าว่า
ได้เสนอรายชื่อผู้ที่จะเข้าดำรงตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว
เหลือเพียงให้นายกรัฐมนตรีกลับมาลงนาม
ส่วนจะมีชื่อของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมหรือไม่

และหากแม้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรจะไปรับหน้าที่
ในคณะกรรมการคอปตก็ไม่จำเป็นต้องแต่งตั้ง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเพิ่มเติม
ส่วนจะมีรายชื่อพลเอกธีรชัยนาควานิช
ผู้บัญชาการทหารบกในตำแหน่งรัฐมนตรี
หรือไม่ก็ยังไม่ได้พิจารณา
ประกอบกับยังมีตำแหน่งสนชให้รอวันที่หนึ่งตุลาคม

ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ก็ก็ก็ก็คิดไปไงอยากคิดอะไรก็คิดได้แต่ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ ท่านในฐานะรับผิดชอบก็น่าจะ คอม เมนต์หน่อย จำไม่ได้ จำไม่ ได้ สมองเสียอายุมากแล้ว เป็น อัลไซเมอร์ฮะ ท่านท่านรองมี ความมีความคาดหวังยังไงกับอ่าอ่าส่วนหน้าที่จะลงไปตรงนี้ค่ะ เอาก็มันก็จะทำให้
สนับสนุนต่างเนี่ยมันเร็วขึ้นไงครับ

เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของคอปต.
ในการที่จะช่วยนะครับสนับสนุนการปฏิบัติงานของ
สอบตแล้วก็กรมนครับ

ดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตามกฎกระทรวงกลาโหม
ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
สามารถมีเพียงได้แค่คนเดียว
สำหรับโครงสร้างของคอปตหรือว่าคอรมอส่วนหน้า
ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาความไม่สงบ

คาดการณ์ว่าจะมีพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นหัวหน้าคณะและมีพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์

นอกจากนี้นะคะยังมีรายชื่อของ
พลเอกสกลชื่นตระกูล

ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่มาก่อนนอก
จากนี้ยังมีรายชื่อของพลเอกกัมปนาทรุดดิตพลโทมณีจันทิพย์นายพานุอุทัยรัตน์
ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้เข้าร่วมทีมด้วย
โดยทั้งหมดจะต้องลงไปทำหน้าที่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้